เมื่อวานนี้ในช่วงสามทุ่มครึ่ง
มีการออกมาแถลงของทางด้านพบศูนย์
ก็คือนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ก็มาพร้อมกับรองแม่ทัพภาคที่๓
มาพร้อมกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
มาพร้อมกับพบมธบสามสิบเจ็ด
เดินมานั่งโต๊ะแบบนี้
แล้วก็มาพร้อมกับหน่วยของกระทรวงทรัพย์
และรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

นั่งโต๊ะเตรียมแถลงข่าวถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ด้วยอารมณ์ที่ดี

ใช่นะครับมีมุกในการแถลงมากมายนะฮะ

เมื่อวานนี้อารมณ์ดีเพราะว่าประสบความสำเร็จ
ในการที่จะพาหมูป่าออกมาอีกสี่คนนะครับ
รวมแล้วสองวันสามารถพาหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงได้แปดคนแล้วนะครับ
โดยนายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อันนี้ชื่อเต็มเขานะหรือว่าชื่อย่อพบสอรเนี่ยนะครับ
พร้อมทั้งคณะอย่างที่ผมบอกไป
เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือน้องทีมหมูป่าออกมาได้สี่คน
รวมช่วยเหลือออกมาแล้วทั้งสิ้น แปด คนในห้วงระยะเวลา สอง วันนะครับ
เหลืออีกห้าคนที่ยังคงอยู่ในถ้ำหลวงครับ
ทั้งนี้ผู้ทำงานมีจิตใจที่เข้มแข็งจนงานประสบความสำเร็จ
ด้วยพระเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใย
พระราชทานทั้งกำลังใจและสิ่งของ
โดยเมื่อวานนี้พบศูนย์นะครับพูดว่าปราบปลื้มเป็นอย่างมาก
ที่สามารถช่วยน้องสี่คนออกมาได้
และปฏิบัติการของเมื่อวานนี้คือเริ่มต้นในเวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาที
จนกระทั่งสามารถที่จะนำน้องไปถึงโรงพยาบาลได้สามทุ่มครึ่ง
ใช้เวลาในการกู้ภัย สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบสอง นาที
นี่หมายถึงวันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม

ใช่ครับแต่วันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคม
ใช้ปฏิบัติการในการช่วยเหลือน้องออกมานะครับ
คือเข้าปฏิบัติการเวลา สิบเอ็ด โมงเศษ
เสร็จสิ้นภารกิจสองทุ่มเศษ
ดังนั้นใช้เวลาในการช่วยเหลือน้องออกมาเก้าชั่วโมง
ถือว่าเป็นเวลาที่เร็วกว่าเดิม สอง ชั่วโมง

นี่แหละครับเพราะทีมปฏิบัติการมีความพร้อม
แล้วก็มีทีมเพิ่มขึ้นเป็นกว่า๑๐๐คน
คนดำน้ำยังคงเป็น สิบแปด คน
เป็นทีมสหประชาชาติเช่นเดิมนะครับ
นี่แหละฮะถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ใช้เวลาน้อยลงในการเข้าไปช่วยเหลือสี่คน
ในจำนวนเดียวกับที่เข้าไปช่วยในวันแรก

สำหรับวันนี้นะ สิบ กรกฎาคมวันอังคารที่ สิบ เนี่ยนะฮะ
ยังตอบไม่ได้ว่าจะนำน้องที่เหลือออกมาอีกห้าคนเลยหรือเปล่า

สำหรับวันนี้ห้าคนเลยไหมท่าน
เพราะเหลืออีกห้าคนที่ติดค้างอยู่ในถ้ำนะครับ

ต้องรอความพร้อมของแผนของนักดำน้ำเขา
จะไปก้าวล่วงแผนของนักดำน้ำไม่ได้
คือก็บอกว่าที่ผ่านมาคือวางแผนเอาไว้สี่คน

รวมถึงก็ย้ำนะคะว่าจะต้องใช้เวลาในการเตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะปฏิบัติการครั้งต่อไปคือยี่สิบชั่วโมง
ใช่ครับความสำคัญที่สุด
นั่นก็คือความปลอดภัยของทุกฝ่ายนะฮะ
ฟังเสียงของพบศูนย์นะครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอพวกเรานะครับ
ด้วยพระเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ
ทรงห่วงใยน้องเขานะครับ
แล้วก็ทรงพระราชทานพลังใจอันยิ่งใหญ่

ให้กับพวกเราในทีมปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
พวกเรากราบขอบพระคุณนะครับ

วันนี้เราเริ่มปฏิบัติการ สิบเอ็ด นนะครับ
ถึงเวลาประมาณ ยี่สิบ น.เศษ นะครับ
เท่ากับเราเราใช้เวลาปฏิบัติการประมาณ เก้า ชั่วโมง
ชั่วโมงเราเร็วขึ้นสองชั่วโมงจากเมื่อวาน
ก็คือเรามีทีมปฏิบัติงานที่ เพิ่มขึ้น นะครับ
แล้วก็เรามีความชำนาญมากขึ้นจากเมื่อวานนี้
วันนี้ทีมปฏิบัติงาน มีผู้ปฏิบัติงานในถ้ำทั้งหมดที่ช่วยเหลือกัน
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ไปวางอุปกรณ์ต่างแล้วก็ช่วยเหลือ
ไกด์หลอดวางระบบเชือกระบบอะไรก็ตาม
คนดำน้ำมี สิบแปด คนนะครับก็เป็นทีม สหประชาชาติเหมือนเดิม สิบแปด คนลงไปช่วย
เราเร็วขึ้นอีกสองชั่วโมงนะครับเราคาดหวังว่าการเตรียมความพร้อมแผนต่างๆที่เรา ประชุมในวันนี้นะครับ
แล้วเราก็จะเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการครั้งถัดไปนะครับ
เราคิดว่าเราจะทำได้ดีกว่านะครับในครั้งนี้แล้วจะประสบความสำเร็จ โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ฝ่ายที่ปฏิบัติเองฝ่าย นัก นักดำน้ำจากหลายประเทศที่มารวมกัน ก็มีความภูมิใจที่ได้ปฏิบัติตรงนี้จนประสบความสำเร็จ
เรียนพวกเราว่าจะต้องใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมในการโรยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
แต่เมื่อคืนพอเรา ปฏิบัติการสำเร็จนะครับก็มีทีมหนึ่งที่มีความพร้อมก็ลงไปโรยอุปกรณ์ให้เราทันที
เราสามารถที่จะปฏิบัติงานได้เร็วกว่าที่คาดประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง
ตอนนี้เราก็ต้องดูนะครับถ้าอากาศอย่างนี้แล้วเราเตรียมความพร้อมได้เร็วกว่านี้
เราก็สามารถปฏิบัติการได้เร็วกว่านี้
คนใหม่ส่งถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สภาพดีดีกว่าเมื่อวานนะครับ
ตอนนี้รู้ตัวหมดนะฮะแล้วก็กราบเรียนว่าเมื่อเช้ามีคนถามคำถามหนึ่งที่ที่บอกว่าน้องๆเขาอยากกินข้าวผัดกะเพรา
แล้วมีคนถามขึ้นมาเลยว่าได้ทานไหมนะครับไม่ได้ทานนะครับเพราะว่าหมอยังให้ไม่ได้
แต่หมอให้เป็นอาหารปกติแล้วนะครับแต่ที่มีความเหลวมากๆคือโจ๊กที่เหลวกว่าโจ๊กปกตินะครับ
น้องสี่คนไปวันนี้ตอนนี้รู้สติดีแล้วก็คงจะเตรียมความพร้อมปรับความพร้อมอีกนิดนึงนะครับ
นั่นก็พูดถึงเรื่องของน้องสี่คนนะฮะที่สามารถออกจากถ้ำได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคมนะครับ
ก็มีทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคือแถลงสั้น ๆ แบบมีมุกคนนี้
บอกว่ารวมพลังแรงใจไม่สับสนคนสำราญงานสำเร็จขอบคุณครับแค่นี้เลย
แค่นี้ก็เรียกเสียงหัวเราะได้แล้วนะ แต่ทีนี้ยังไม่พอไงพอมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางด้านพลตรีบัญชาดุริยพันธ์
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เนี่ยนะคะก็พูดบอกว่าเนี่ยขอบคุณพระพิรุณเพราะว่าท่านเนี่ยคงจะเมตตาต่อไป
ผมเนี่ยนะก็ขอทีละสามวันให้ฝนไม่ตกลงมา คือถ้าเกิดว่าขอมากเนี่ยเดี๋ยวท่านจะไม่ให้
ก็เลยขอทีละน้อยขอทีละสามวันท่านจะได้ให้ทีนี้พอพูดตรงนี้จบเท่านั้นแหละ
ปิดท้ายการแถลง ท่านผบสอร พูดกลับมาบอกว่า แต่ที่ขอแล้วใจดีที่สุด
ก็คือสื่อขอและให้ตลอดเลยครับ
นี่นะครับก็เมื่อวานอารมณ์ดีนะในการแถลงข่าวกันไปแล้วก็มีการแซวเผาบมท๓๗บอกโอ้โฮคนเรียกร้องนะ

พอเมื่อวานออกมาแถลงก็อ้อนพระพิรุณแหละครับ
โดยพบศูนย์ก็บอกเหมือนกันบอกว่า
ภารกิจสำหรับวันนี้ก็ต้องดูพระพิรุณท่านจะเมตตาอย่างไรนะครับ
นี่เป็นการแถลงเมื่อวานนี้ในช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เดินทางมาที่จังหวัดเชียงราย
มาในช่วงจังหวะเดียวกับที่การปฏิบัติภารกิจ
ในการพาน้องสี่คนออกจากถ้ำพอดีเลยนะคุณในช่วงเย็นนะครับ
และนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจพ่อแม่
ของทีมหมูป่าอาคาเดมี่และผู้ปฏิบัติงานนะครับ
โดยได้กล่าวขอบคุณและมอบหมายให้ถอดบทเรียนเหตุการณ์ในครั้งนี้
อันนี้พบศูนย์เองนายนโรงศักดิ์ก็พูดเหมือนกันนะ
บอกนายกรัฐมนตรีกำชับมาบอกว่าเรื่องนี้
ขอให้ถอดบทเรียนเหตุการณ์แบบนี้
ควรสอนเด็กให้มีความรู้และไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
องค์กรจะต้องนำไปปฏิบัตินั่นเอง
แล้วก็จากนั้นก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ
นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเชียงราย
ประชานุเคราะห์เพื่อไปเยี่ยมและให้กำลังใจแพทย์พยาบาล
ที่ดูแลรักษาพยาบาลให้กับทีมหมูป่าอาคาเดมี่
และยังได้ฝากทูตต่างประเทศนะครับ
ว่าจะเลี้ยงขอบคุณผู้ปฏิบัติงานชาวต่างประเทศทุกคน
ที่ร่วมกันปฏิบัติงานจนสำเร็จรุล่วงนั่นเองนะครับ
เมื่อวานการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาที่เชียงราย
ก็ซื้อขนมซึ่งเป็นของฝากเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดต่าง

ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจสำหรับเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะครับ